อีกหนึ่งข่าวดีกว่านะคะสำหรับสาวสวยสุดแซ่บ
คนนี้โสดด้วยนะคะสำหรับหมิวสิรินพัฒน์นั่นเองนะคะตั้งแต่โสดเนี่ยคุณเอ้ยเซ็กซี่แล้วเซ็กซี่อีกไม่รู้ว่าตอนนี้ด้วยความว่าโสดแล้วไม่มีคนห้ามหรือเปล่า จะเซ็กซี่ขนาดไหนก็ได้ นักร้อง เขานะ
วงไม้วงไม้เออไม่พูดแล้วเรื่องเก่าแล้วเออ ใช่ค่ะก็เนี่ยหมิวสิรินพัฒน์นะคะก็ดูจากภาพที่ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเซ็กซี่มากเลยนะ

งานนี้หมิวรับแบบถ่อมตัวนะคะ

เออไปฟังเลยค่ะมีแฟนหรือยังเนี่ย
ว่ามิวก็ลงรูปเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะ

อาจจะมีประเด็นหรือมีอะไรอย่างนี้เรื่องแบบโสด
ก็เลยหลายคนก็เลยอาจจะไปมองว่าแบบอุ๊ยโสดแล้วแบบแซ่บขึ้นหรือเปล่า

ก็ไม่ได้ปิดนะคะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

เรียกว่ามาในช่วงจังหวะที่เขาเป็นคนนอกวงการดีกว่าค่ะ
ไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็น พูดอย่างนี้คือเข็ดคนในวงการหรือยังไงก็ไม่รู้นะขอ
วงการดีกว่า แต่ตอนนี้ไม่ร้องเพลงฉันไม่มายแล้วนะ